อีกหนึ่งข่าวคราวนี้ตกอกตกใจมาก
เมื่อเช้านี้ฉันเห็นแล้วก็ตกใจมากคือ
ดิฉันเห็นโพสต์แสดงความเสียใจ

ที่ต้องสูญเสียฟันซี่หน้าสองซี่ไป
ตอนที่เห็นภาพแรกตกใจแบบหัวเราะไม่ออกนะคุณ

ทำไมถึงต้องแบบแสดงความเสียใจต่อกัน
สูญเสียฟันซี่หน้าสองซี่ของนครไป
เพราะว่าเขาบอกว่านครใช้ฟันหน้ากัดมะม่วง

แล้วฟันหักไปติดกับมะม่วง

ค่ะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องโกหก
เป็นเรื่องสนุกสนานขำขึ้นมาที่โพสต์กันเมื่อวานนี้
งานนี้คนบันเทิงก็โอ้โหเข้ามาคอมเมนต์กันตกอกตกใจก็มี
บางคนก็ขำกันไปนะ
รวมไปถึงพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐด้วย

เกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรยังไงคะ
เวลาเขาลงอะไรเหรอฮามากเลยเนอะ
แล้วพี่ตุ๊กกี้ก็เป็นแฟนคลับนครพี่บอล
เป็นแฟนคลับแจ๊ดเป็นแฟนคลับทั้งรายการเขา

ความสนุกสนานบนโซเชียลเรามันจริงแล้วมันไม่มีอะไรหรอก

ไม่คิดเลยอันนี้ต้องออกจากใจนะว่าด้วยสนิทกัน

ถ้าไม่สนิทไม่กล้าแน่นอนค่ะ
โอ้โหคือต้องไปเป็นแฟนคลับนครบ้าง

แล้วก็มีการโพสต์เตือนทุกคนในไอจีด้วยนะคะ
ตุ๊กกี้จะว่ายังไงไปฟังจ้า
เรามองในแง่ในแง่บวกนะเรามองแบบใจกว้าง

พอทำปุ๊บเขาจบไปเลยเขาไม่มีขยายตัวทั้งสิ้น
แล้วก็ลายน้ำต่างนานาก็ศึกษาพอสมควร

ความแตกต่างที่ดูง่ายดูแค่นี้ก็ดูออกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกต่อแล้วก็โพสต์ภาพให้ทุกคนแชร์